ดูอีกหนึ่งเรื่องที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นพ่อค้าแรปโยปลาท่องโกเมืองคอนนะคะ
ลุกขึ้นมาแต่งเพลงเองร้องเองเป็นเพลงแรป
เนื้อหาน่าจะเป็นการส่งข้อความถึงรัฐบาล
เกี่ยวกับเรื่องราคายางพาราที่มันตกต่ำ
โยวัสซับไปฟังเพลงเขาค่ะ ตัวกูจะไปตัดยาง ตัวมึงระวังจะตกหลุมพราง น้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็น ราคายางนี่มันจำเป็น
สวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็น เมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญ
คนใต้ก็เป็นคนใจเย็น ประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็น
นายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น

เขามีการทำโปรดักชั่นที่ดี

เออตัดต่อเองด้วยแล้วภาพแต่ละภาพเนี่ยคัดเลือกมาแล้ว
เป็นเพลงที่คนที่ร้องนี่แหละแต่งเอง
นึกว่านักร้องเพลงแรปจริงเปล่า
เป็นพ่อค้าขายปลาต้องโกแต่ชื่นชอบ
ชื่นชอบการร้องและแต่งเพลงแรป
เขาก็เลยมีเนื้อหาต่างที่เขาเก็บมาไว้ในใจ
ฟังมาจากคนแถวบ้านเขาเป็นคนใต้ไง
ฟังมาจากคนแถวบ้านคนแถวนั้นมีปัญหาอะไร
รวบรวมเรื่องนี้มาเป็นเนื้อเพลงส่งสาร
ถึงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนั่นเอง
เพลงนี้มีชื่อว่าชาวสวนบินได้
เนื้อหาก็คือสื่อถึงราคายางพาราที่ตกต่ำ
การเสพยาเสพติดที่ระบาดอย่างหนัก
นอกจากนี้สื่อถึงนโยบายของพรรคการเมืองที่ก่อนหน้านี้หาเสียงไว้
ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าหากได้รับการเลือกตั้ง
ราคายางจากกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ไหนบอกว่าเราจะทำตามสัญญา

ปัจจุบันที่ฉันเช็คไปนะราคายางพาราอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเก้าบาท
อุ๊ย อีกสามเท่านะ

ซึ่งชาวเน็ตให้ความสนใจนอกจากชมแล้วแชร์ต่อด้วย

ส่วนใหญ่มองว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสาระแง่ของเศรษฐกิจของประเทศ
รวมถึงราคายางพาราที่ตกต่ำด้วยนะคะ

ชื่อจริงคุณอุดรเชิดชัยกิจสกุลหรือว่าโกดอนปาท่องโก
หรือดอนบินเอฟซีอายุห้าสิบห้าปีแล้วนะคะ
เป็นชาวทุ่งสงศ์เมืองนครนี่แหละ
เป็นพ่อค้าขายพอท่องโกมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
เปิดเผยว่าเพลงนี้อยากจะสื่อว่า
แม้ว่าราคายางพาราจะตกต่ำตอนนี้ ยี่สิบห้า บาทใช่ไหมคะ
แต่หากชาวสวนปรับตัวสามารถอยู่รอดได้
เช่นลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
ก็สามารถผ่านช่วงเศรษฐกิจตกต่ำไปได้
จากจะเป็นการทวงถามไปถึงรัฐบาลแล้ว
เขาก็มีเนื้อหาเขามีการแนะนำด้วยนะว่า
จะต้องปรับตัวอย่างไรแต่ว่านี่เป็นร้านของเขานะคะ
ปาท่องโกสังขยาโกดอนปาท่องโกค่ะ
ดีนะเพลงแบบ นี้นะคะ ค่ะ
ก็เป็นการสะท้อนปัญหารูปแบบใหม่นะคะ
แรปกันไปคุยกันไปฝากถึงรัฐบาลด้วยนะคะทีนี้